การเมืองนะครับผมใช้คำว่าว่าที่หัวหน้าพักเพื่อไทยได้ไหมเนี่ย
คุณอิ๊งนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือแกนนำพักเพื่อไทย
เวลาเขาไป จ่อไมค์สัมภาษณ์เนี่ย พูดมาในแนวทางเดียวกันนะ ค่ะ อืม
ก็ไม่เห็นชื่ออื่นด้วยนะ ใช่แล้วก็บอกว่าเอ่อ
เป็นชื่อคุณอิ๊งเนี่ยก็โอเคเลยเป็นคนรุ่นใหม่อะไรต่างนะครับ
และที่สำคัญนั้นถ้าเกิดว่าเสนอชื่อคุณอิ๊งมาก็เชื่อว่าคงไม่มีใครแข่ง
นะฮะแต่ทีนี้วันนี้การประชุมคอรมอครับ
แล้วก็ตอนบ่ายประชุมซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยครับที่เห็นนี่คือนายกรัฐมนตรีนะฮะ
เศรษฐาทวีสินครับนะครับแล้วก็คุณอิ๊งนะฮะอยู่ทางซ้ายมือของคุณเศรษฐานะครับ
ยกดูแบบดูแบบเขินนะคะแต่ก็สวยดีนะคะ
ครับนะแล้วก็คุณอิ๊งก็เหมือนกันนะใช่ไหมมีการเอามาคาดเอวนะครับเป็นผ้าขาวม้าใช่ไหมฮะ
คือคุณเศรษฐาเนี่ยนะครับ เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ
นัดแรกนะฮะ แล้วก็ใส่เสื้อแบบนี้ครับอืม
คนที่ออกแบบคุณผู้ชมครับดีไซเนอร์เป็นคนไทยนะ
ขณะที่คุณแพทองธารเองเนี่ยนะครับเข้าร่วมประชุมในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ครับ
ก็มีการผูกผ้าขาวม้าเดินคู่กับนายกให้สื่อถ่ายภาพนะฮะ
แล้วก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นการเข้าธรรมเนียบนะฮะ
โอ้โหในรอบสิบเจ็ดปีของคุณอิ๊งนะ
ถ้าสิบเจ็ดปีก็คือตั้งแต่สมัยคุณพ่อเป็นนายก ใช่ไหมฮะนานมากเลย
คุณเศรษฐาครับบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมีความสำคัญกับประเทศไทยนะฮะ
เครื่องมือช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและบริการครับ
ขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
ส่งเสริมภาครัฐและก็ความเชื่อมั่นของประเทศไทยบนเวทีโลกนะฮะ
ปัจจุบันเนี่ยคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องหลายคณะ
จำเป็นต้องมีกลไกรับผิดชอบโดยตรงครับให้มีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นระบบมากขึ้น
รัฐบาลก็เลยตั้งกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์
เมื่อสักครู่นี้กล้องจับทางคุณดวงฤทธิ์บุญนาคนะนะครับ
ขณะที่ คุณแพทองธารครับบอกว่าทางคณะกรรมการชุดนี้
จะสร้างระบบนิเวศแก่อุตสาหกรรมของไทยครับ
เติบโตแบบก้าวกระโดดด้วยแรงงานทักษะสูงเพิ่มความหลากหลาย
ทางวัฒนธรรมไทยถ้าเกิดได้รับการสนับสนุนเต็มที่เนี่ย
ไปไกลแน่นอนนะครับแรงงานกว่า ยี่สิบ ล้านคนนั้น
จะถูกผลักดันให้เป็นแรงงานทักษะสูงครับ
อย่างน้อยจะมีรายได้เข้าประเทศ สี่ล้านล้านบาทต่อปี
รวมทั้งการจ้างงานเพิ่ม ยี่สิบ ล้านตำแหน่ง
อีกประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางคุณแพทองธารครับ
ก็คือเรื่องของการเป็นหัวหน้าพักเพื่อไทย
คุณผู้ชมการประชุมใหญ่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เนี่ยนะครับ
จะมีการเลือกหัวหน้าพักแทนที่ของคุณหมอชนน่านที่ออกไปก่อนหน้านี้
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง รักษาการเลขาธิการพรรคเพื่อไทยครับ
บอกว่าสสและสมาชิกเพื่อไทยหลายคนเห็นว่า
คุณแพทองทานมีความเหมาะสมกับตำแหน่งครับ
เป็นคนรุ่นใหม่มีความรู้ความสามารถเข้าใจวัฒนธรรมของพัก
ผู้สื่อข่าวถามครับถ้าเกิดว่าคุณอิ๊งเนี่ยจะพาพักกลับมาเป็นอันดับหนึ่ง
ในการเลือกตั้งได้ไหมนะครับ
เพราะผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็นะย้ำอีกครั้งว่าเป็นครั้งแรกที่เพื่อไทย
พ้นะได้อันดับสองตั้งแต่มีไทยรักไทยมาเลยเนี่ยนะฮะ
คุณประเสริฐบอกว่ามั่นใจว่าจะเป็นแบบนั้น
และคนที่จะเข้ามาช่วยงานก็จะผสมผสานทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ครับ
รวมทั้งคนที่มีประสบการณ์ทางการเมืองด้วยนะฮะ
ท่านเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะครับก็เชื่อว่าสามารถนำพาพรรคได้
นำพาพรรคได้ให้ไปสู่จุดมุ่งหมาย แล้วก็สามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ
แก้ไขปัญหาได้หลายอย่างครับ การนำของคุณคิดว่าจะทำให้พรรคกลับมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งไหมครับ มั่นใจว่าอย่างนั้นครับ คุณผู้ชมครับแกนนำพรรคอีกคนหนึ่ง
คนนี้ฮะรองนายกรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินนะครับคุณสมศักดิ์เนี่ยเป็นอีกคนที่ย้ำว่า
คุณแพทองทานนั้นมีความเหมาะสมจะรับตำแหน่งหัวหน้าพักเพื่อไทยคนใหม่นะครับ
เพราะว่ามีความพร้อมทุกด้านทุกคนให้การยอมรับ หากเจ้าตัวพร้อมจะทำหน้าที่เป็นเรื่องน่ายินดีของพรรคเพื่อไทยครับ
เหมาะสมครับเพราะว่า ทุกอย่างนะครับ มันมีความ ท่านมีความพร้อมแล้วก็ทุกคนยอมรับนะครับ
ความเป็นหัวหน้าพรรคนี่ต้องต้องมีความพร้อมทุกๆด้าน คุณอุ๊งอิ๊งถ้า พร้อมตัวเองพร้อมเนี่ยก็ก็เป็นหน้าที่น่ายินดีของพรรคเพื่อไทยครับ
เนี่ยครับ ใช้คำว่าประสานเสียงนะ ไม่มีเสียงแตกถ้ามาทรงนี้ก็คิดว่ายี่สิบเจ็ดตุลานี้ไม่ น่าจะมีพลิกโผนะครับ ค่ะ นะ ค่ะ อืมค่ะ